ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
สามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ

และที่สำคัญเลยนะคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยนะ
เราจะต้องมาฟินกับเชฟกระทะหล่อแบบแล้วก็ผู้ชายในฝัน

เมื่อวานดีเจหลุยเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยน้ำตาทุ่มจอกันไปนะ

แบบว่าหวานเวอร์เวอร์วังอลังการมากๆเลยอะ
มันช้ำ มันช้ำสาวๆทั่วประเทศมันช้ำมากๆเลยอะ
นี่คุณผู้ชมคะ แล้วอะไรรู้ไหมคะ

สังคมแบบว่าก้มหน้ามีปฏิกิริยากับคนรอบข้างมาก

งานเกาหลีแบบอินเตอร์สุดๆ
ดูดีที่สุดขนลุกไปหมดแล้ว

เล่นใหญ่เล่นเยอะเกินไปใกล้เกินไป

หน้าใสมากเลย พี่กาวเล่นใหญ่ขนาดนี้
คุณผู้ชมอยากเห็นเชฟกระทะหล่อตัวจริงของเราในวันนี้กันแล้วใช่ไหม

มันดีมากมันดีมากมันงานเก่าสุด
มันดีงามเขาเลยค่ะในช่วงเชฟกระทะหล่อ
เชฟกระทะหล่อ
โอ้ my god นี่มันเชฟในแบบชัดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สูงยาวเข่าดีแต่งตัวมีสไตล์จนติดหนึ่งในห้าสิบหนุ่มครีโอปี สองพันสิบห้า

ขอเปิดครัวต้อนรับสองเชฟกระทะหล่อวันนี้เชฟคริสและเชฟกัน
เชฟสองพี่น้องหน้าเด็กแต่ไม่เด็กประสบการณ์ เพราะส่งตรงมาจากนิวยอร์ก
มา tag team กันแบบนี้ต้องมีเมนูพิเศษพิเศษมาฝากอย่างแน่นอนใช่ไหมคะเชฟคริสเชฟกันค่ะ
ยินดีต้อนรับเชฟคริสแล้วก็เชฟกันค่ะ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
ชอบรายการนี้มากเลย นี่ เออมาถึง รายการของเราแล้ว ปกติทำอาหารแนวไหนกันการทำแนวไหนคะ เอามาทำดีกว่า วันนี้มาอะไร ครับผม แนวอาหารคาวแล้วก็เป็นอาหารฝรั่งครับ อ่าเป็นแนวฝรั่ง เชฟคริสจะทำเป็นของหวานใช่ไหม เป็นเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่า คืออะไร ครับผมครับ ผม ถูกต้องครับ แป๊บแล้ว ที่อยู่ข้างหน้าเราในวันนี้ เออมาทำอะไรคะวันนี้จะมาสอน เราทำอะไรวัน นี้เราจะมาทำม็อกเทลสำหรับงานปาร์ตี้ฮะ อุ้ยปีใหม่แล้ว
ใช่จะปี ต้องการต้องการ ชอบมาก อะของเชฟกันค่ะ ส่วนของผมเป็นค็อกเทลแบบเปรี้ยวๆ จี๊ดๆสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็สาวๆครับ
แรกนะครับ ยังครับ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ อุ้ยมีมุกได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ โอเคน่ารักที่สุดเอาอะไรคะบอก ตักน้ำแข็ง ครับผมคอยตบให้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวตักน้ำแข็งก่อนฮะ ครับผม น้ำแข็งนี่จะเป็นไม่ต้องเป็นแบบว่าเป็น จริงๆถ้าเป็นก้อนใหญ่ก้อนใหญ่จะดีกว่าครับ อ๋อเหรอ
มันจะแตกแล้วมันจะทำให้มันจืดเร็วครับ ก็เลยถ้าถ้าใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ จะดีกว่า แต่ไม่เป็นไรครับเรามีอย่างนี้ก็อร่อยได้ฮะ ก็เริ่มจากตวงนมที่ผสมกับ white chocolate แล้ว ก่อน อืมก้อน ใหญ่ๆอ่าโอ เค เข้าใจละ ได้ได้ ได้ อืม
เดี๋ยวใส่โซดาอีก ก็เชคธรรมดาเลยครับ ไม่เอาเอาลีลาด้วยเอาลีลาด้วย พี่กาวพี่กาวอย่าให้แพ้นะ ไม่แพ้หรอก ทำไมของอาทิตย์ดูส่วนผสมเยอะกว่าพี่กาวอะ
มันเป็น drink ที่มันเป็นเหมือนคลาสสิกของของนิวยอร์กครับ สมัยก่อนที่เขา
ยว นี่ส่วนผสมนี่ทั้งหมดนี่คือแบบ เหมาะสำหรับ ทุกเพศทุกวัยจริง ๆ นะ ให้ดูมีอะไร ง่ายมากฮะ ครับผม นี่พี่กาว
ต้องลองชิมละ ชิมเลย อร่อยไหมครับ อืม อร่อย บังดิ ใช้ได้นะ ดูดิ พี่กาวทำได้แน่นอน เด็กๆชอบแน่ๆ หอมนุ่มขนาดนี้ เออ อืม อันนี้ อะ เนอะ เหมาะสำหรับเทศ

ไม่ชอบไม่ชอบ พี่ชอบไม่ค่อยชอบอะแต่ชอบกลิ่นมันนะ ชอบกลิ่นกลิ่น เปรี้ยวไป มันก็มีแต่กลิ่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องกรองออก อ๋อ อ๋อนางไม่ชอบเพราะว่ามีเม็ดเขียวๆอย่างเงี้ย โอเคโอเคถ้างั้นชอบ ไม่ชอบเม็ด แต่ถ้ากรองออกก็ชอบเลย กรอง โอ้ต้องกรองออกอะ
นูนี้ไม่ให้พี่กาวทำอะ ให้อภิธรรมนี่แหละดูยุ่งยากดี หลาย สิ่ง แล้วก็มี ใส่กลิ่นวา
ลาหนึ่งช้อนนะครับ ทำไมต้องใส่กลิ่นวานิลาคะ เพื่อเพิ่มความหอม
ไปด้วยครับ มันจะดึงรสชาติของ passion fruit อืม

มะนาวครึ่งลูกครับ ครึ่งลูก น้ำลายมันไหลอะพอดูแล้วว่ามันแบบมะนาวบีบแบบ เออมันมันเปรี้ยวอะเนาะ แล้วก็นม

นมเปรี้ยว สองช็อต ใส่สองสองช็อตครับ เออดูดีอะ แข็งไป
นี่เป็นเด็กดีก็ต้องมาดูกันอย่างใกล้ชิด

อะ

เปียก

นี่คือการกรองของนาง
เดี๋ยวนี้ยุคนี้เขากรองกันแบบนี้แล้ว

แล้วก็มีใบสาระแหน่

คือตอนแรกอะเขาจะแบบว่า

คือมันมีทั้งนมเปรี้ยวมีทั้งโยเกิร์ตมีทั้งแบบ passion fruit มันแบบ

อร่อยอะ อืมอร่อยทั้งสองเลยอะอืม จี๊ดจ๊าด อ่า เอาอย่างงี้ดูแล้วจริงๆ เหมือนจะ แบบว่า

แต่จริงทำใช้เวลาแป๊บเดียวจริง

เราก็ไม่ยอมแพ้แน่นอน

เราแบบว่าชิมของเชฟไปตั้งเยอะ โอเคนะ โอเคค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ